เรื่องของหายอีกสักเรื่องหนึ่งคุณผู้ชมค่ะอันนี้ที่ขอนแก่นผู้ที่ประสบเหตุเนี่ยเป็นนักศึกษาผู้หญิงนะคะ
ซึ่งก็มีผู้ประสบเหตุอีกหลายคนเหมือนกันนะคะเพราะว่ารถมอเตอร์ไซค์เนี่ยโดนขโมยจากหอพักเดียวกันเนี่ยถึงสามคันค่ะ
ก็ต้องบอกว่าถ้าดูจากภาพที่กล้องวงจรปิดบันทึกเอาไว้ได้เนี่ยผู้ก่อเหตุมีสามคนนะคะ
สองคนเนี่ยเป็นผู้ชายอีกคนนึงเป็นผู้หญิงผู้หญิงเนี่ยทำหน้าที่ดูต้นทางค่ะ
แล้วผู้ชายอีกสองคนเนี่ยก็เนี่ยค่ะมาจัดการกับรถนะเห็นไหมคะมากันสามคนนะคะ
ลงมือขโมยรถไปจากหอพักตรงนี้ในคืนเดียวเนี่ยสามคันด้วยกัน
ตอนสิบเอ็ดโมงเช้าคุณเอค่ะซึ่งเป็นผู้เสียหายเนี่ย
ไปพบกับตำรวจสภเมืองขอนแก่นนะคะบอกให้ช่วยติดตามคนร้ายมาดำเนินคดีนะคะ
ว่าเธอเรียนหนังสือแล้วก็พักอยู่ที่หอพักแห่งหนึ่งที่บ้านมะขาม
จังหวัดขอนแก่นนะคะรถมอเตอร์ไซค์ของเธอยี่ห้อ Honda Zoomer X สีดำแดง
หมายเลขทะเบียนหนึ่งกไก่ต่อเต่าสองหกหนึ่งเก้าชัยภูมิ
ใช้ขี่ไปเรียนหนังสือจอดอยู่ที่หอพักนี้นะคะ
ก็ตื่นเช้ามาปรากฏว่าหายไปแล้วดูจากกล้องวงจรปิดก็อย่างที่เราเห็นกันนี่แหละค่ะ
คนร้ายมากันสี่คนคุณผู้ชมคะ สี่คนนะคะไม่ใช่สามคนสี่คนชายสามหญิงหนึ่ง ครับ
ผู้หญิงดูต้นทางผู้ชายอีกสามคนมาปลดล็อกคอมอเตอร์ไซค์
แล้วก็ของคนอื่นๆในหอพักอีกสองคันสรุปว่าขโมยไปสามคัน
แล้วก็ขี่รถมอเตอร์ไซค์นี่แหละค่ะหลบหนีไปนะคะ
คือผู้เสียหายก็ลำบากมากเลยบอกตอนนี้ไม่มีรถใช้
อยากจะให้จับคนร้ายมาดำเนินคดีให้ได้
เพราะว่าก่อคดีแบบไม่เกรงกลัวกฎหมายเลยแม้แต่นิดเดียวค่ะ